ไม่อยากจะให้เรียกตัวเองว่าเป็นนักพนัน

มันถือว่าเป็นการโอนเงินระหว่างกลุ่มคน
เงินสลากกินแบ่งไม่ได้มาจากไหนก็มาจากคนที่ไม่ถูกนั่นแหละ
ให้ตระหนักนะคะว่าที่จริงแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยแพ้
ที่จริงในการพนันทั้งหมดเนี่ยพวกลอตเตอรี่ลอตโต้
เป็นอันที่คนเล่นมากที่สุด ทุกประเทศมีหมด
ก็แล้วแต่ว่าประเภทจะออกมาเป็นเล่นประเภทไหน
เป็นลอตโต้หรือเป็นลอตเตอรี่แบบบ้านเราที่เป็นหกตัว
บางประเทศก็อาจจะมีทั้งหกตัวหรือมีทั้งแบบสี่ตัว
และรัฐบาลจำนวนมากเนี่ยก็มักจะอนุญาตให้มีการพนันประเภทนี้
ทีนี้ในสลากกินแบ่งเนี่ยจากการที่เราสำรวจเมื่อปีที่แล้ว
ก็พบว่ามีคนเล่นอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร

คิดออกมาแล้วก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านคน
เราก็พบว่าในจำนวนคนที่เล่นเนี่ยนะคะ
แล้วเราลองหารเฉลี่ยออกมานะคะจากยอดเงินว่าเออทั้งหมดเนี่ยสักเท่าไหร่เนี่ย
แล้วไปเปรียบเทียบกับรายได้เฉลี่ยต่อหัว
อันนี้เราใช้รายได้เฉลี่ยต่อหัวเมื่อเทียบกับที่มาเล่นตรงนี้เนี่ย
ก็พบว่าก็เล่นอยู่ประมาณสัก
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ารายได้เฉลี่ยเนี่ยมันก็เฉลี่ยมาจากคนกลุ่ม
รายได้น้อยกับรายได้เยอะเนี่ยพอมันมาเฉลี่ยแล้วเนี่ย
บางทีเมื่อกี้ที่ตัวเลขบอกว่าพอเฉลี่ยแล้วมันก็จะอยู่ประมาณ
จุดห้า สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆน่ะถ้าไปนับเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยนะค
มันคงไม่ใช่ตัวเลขตรงนี้มันอาจจะไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็เป็นการสร้างผลกระทบทีเดียว
คือที่จริงแล้วเนี่ยปัจจัยที่ส่งผลต่อการซื้อสลากกินแบ่งเนี่ยก็มีหลายปัจจัยนะ
ทั้งที่เป็นความเคยชิน เพราะว่าอาจจะตั้งแต่เด็กมา
ก็เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ซื้อสลากกันเป็นเรื่องปกติ
หรือซื้อหวยใต้ดินกันเป็นเรื่องปกติ
หรือบางทีในการซื้อก็ยังหันมาถามลูกหลานอีกเลขเด็ดอะไร
และเวลาการซื้อพวกนี้พ่อแม่ก็ไม่ได้ซ่อนเร้นอะ
ก็ซื้อกันอย่างแบบโจ๋งครึ่มอะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความเคยชิน
ที่เขารู้สึกว่าการซื้อลอตเตอรี่ก็ดีซื้อหวยใต้ดินก็เป็นเรื่องปกติ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะคะอันที่สองเนี่ยอันนี้ก็เกี่ยวกับสื่อมวลชนด้วย
เวลาที่ใกล้หวยจะออก หรือเวลามีเลขเด็ดเนี่ยจะรู้สึกจะจะคุยข่าวเยอะ
เรื่องเกี่ยวกับเลขเด็ดบ้างอะไรบ้าง หรือคุยข่าวถึงคนที่ถูกรางวัล
บางทีไม่ใช่คนที่ถูกใบสองใบอะ คนที่ถูกทีหนึ่งห้าใบหกใบหรือเยอะกว่านั้น
มีการโชว์ตัวกันขนาดนั้นนะคะจะเป็นภาพอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆนะคะ
ดิฉันคิดว่าภาพเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพที่ทำให้คนรู้สึก
สลากกินแบ่งมันคงเป็นความหวังอะ
เพราะว่าโหเราลงทุนไปถ้าเราซื้อสักห้าใบนะ
จ่ายเงินไปสักห้าร้อยบาท
ถ้าเราถูกขึ้นมาเราได้เงินสามสิบล้านโอ้โหเป็นอะไร
เป็นความฝันนั้นแบบมากของคนของคนจำนวนหนึ่ง

คติในการสำรวจเนี่ยเราอยากจะทราบทัศนคติของประชาชนด้วยเนี่ย
แล้วก็น่าประหลาดใจเราจะมีคำถามว่า
คุณคิดว่าสลากกินแบ่งเนี่ยเป็นการพนันหรือไม่?
คนที่ตอบว่าเห็นด้วยมีค่อนข้างน้อย สามสิบ

คือเขากลับไปคิดว่าสลากกินแบ่งนี่คือการเสี่ยงโชค
แต่ถ้าถามคำถามต่อไปว่าแล้วหวยใต้ดินล่ะ ถือว่าเป็นการพนันไหม

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าสนใจว่า
คนไทยก็มีวิธีคิดต่อเรื่องของสลากกินแบ่งกับหวยใต้ดินนี่ไม่เหมือนกัน
บางส่วนก็รู้สึกว่าเพราะมันถูกกฎหมายไง
ก็ถือว่าเงินที่เสียไปก็รัฐบาลก็เอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่อยากเรียกมันว่าการพนัน
ที่จริงแล้วคนไทยเนี่ยกลัวกับคำว่าพนัน
แต่ว่า การซื้อสลากกินแบ่งการซื้อหวย

แต่ก็ไม่อยากให้ใครมาเรียกตัวเองว่าเป็นนักพนัน
เช่นเดียวกันแล้วก็เคยถามว่าแล้วคุณคิดว่าใครคือนักพนันล่ะ
เขาก็จะพูดถึงคนที่เข้าบ่อนอะไรทั้งหลาย
พวกที่เล่นในบ่อนพวกนี้เป็นนักพนัน
แต่ว่าพอของพวกเขาอย่างโดยเฉพาะสลากกินแบ่ง

ถ้าเราไปดูจากไอ้คำนิยามเรื่องการพนันของทั่วโลกนะ

ก็คือเรากำลังใช้เงินหรือทรัพย์สินต่างๆไป
เพื่อไปเสี่ยงใน ในกิจกรรมบางอย่างที่มีผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอน
โดยหลักเนี่ยในหนึ่งชุดเนี่ยมันก็จะมีอยู่หนึ่งล้านฉบับ
ในหนึ่งล้านฉบับเนี่ยมีรางวัลที่หนึ่งอยู่หนึ่งใบ

นะคะรางวัลที่หนึ่งมันก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในเนี่ยค่ะหนึ่งในล้าน
อันที่จะถูกมากที่สุดเนี่ยก็คือเลขท้ายสองตัว
เพราะเลขท้ายสองตัวนี้ก็คือหนึ่งในร้อย

พัน อย่างเงี้ยมันก็ไล่ขึ้นไปตามหลักของสถิติ
เมื่อรวมแล้วเนี่ยในชุดสลากกินแบ่ง
ซึ่งออกมาเป็นชุดหนึ่งที่รวมรางวัลทุกรางวัลอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ก็มีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เศษๆนิดหนึ่ง

มันก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของการถูกรางวัล
เพียงแต่รางวัลในแต่ละอันเนี่ยไม่เท่ากัน
บางอันเป็นรางวัลใหญ่บางอันเป็นรางวัลเล็กเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า
จริงๆแล้วสลากกินแบ่งเนี่ยในมุมของนักเศรษฐศาสตร์
มันถือว่าเป็นการโอนเงินระหว่างกลุ่มคน
เพราะว่าเงินสลากกินแบ่งไม่ได้มาจากไหน

ที่จริงแล้วเนี่ยคนจะเสียเนี่ยจะมาก
แต่คนถูกรางวัลที่หนึ่งที่ได้เงินเยอะไปหกล้านเนี่ย

ที่จะต้องจ่ายเงินไปแล้วคุณก็ได้เงินนี้ไป

และในระหว่างทางก็จะมีส่วนแบ่งของคนที่เกี่ยวข้อง
เราก็ถามนะคะว่าเหตุผลในการอยากเล่นเนี่ยเป็นเพราะอะไร

บอกว่าอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น
รู้สึกน่าจะเป็นคำตอบที่หนึ่งหรือสองด้วยซ้ำ

เพราะว่าการมาเล่นพวกนี้มันก็มีลุ้น
มีอะไรมันก็มีความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันที่บอกว่าเพราะอยากได้เงินเนี่ย

ก็แสดงว่าเขาก็ยังคาดหวัง
กลายเป็นความหวังของคนผู้คน
ถ้าแค่บางคนคิดก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่
แต่ถ้าคนจำนวนมากคิดเนี่ยนะคะมันเป็นปัญหาแล้วล่ะ
เพราะว่าอย่างที่ได้บอกจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่คุณผูก
คุณได้มาแต่จริงๆมันก็มาจากเงินคนอื่นอะ
และคนอื่นเนี่ยถ้าเป็นคนมีสตังค์ก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหา
แต่ก็อาจจะมาจากคนที่มีรายได้น้อยแบบคุณนั่นแหละ
และในความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้น เพราะว่า
ตอนที่เราสำรวจคนที่ซื้อซื้อลอตเตอรี่ส่วนใหญ่เนี่ย
ก็คือคนที่มีรายได้ไม่ได้มาก

เพราะว่าประเทศจะเจริญได้
ประเทศจะไปมุ่งไปสู่คุณภาพและความผาสุกได้
ประชาชนต้องมีความเชื่อมั่นในการทำงาน

ถ้าประชาชนคิดว่าตัวเองไม่มีทางเปลี่ยนอะไรได้
ต้องมาเล่นเล่นการพนันอย่างนี้
นะมันก็หมดหวังค่อนข้างจะหมดหวังนะคะ
เชื่อว่าจริงๆคนส่วนใหญ่นะรู้ว่า
ที่จริงแล้วซื้อหวยมันก็มีถูกกับไม่ถูก
จากประสบการณ์เขาเองเขาก็สรุปได้โดยตัวของเขาเองแหละ

จากการที่เราศึกษาเราก็คิดว่าผู้คนส่วนใหญ่ก็มีสติ
คนที่ไม่มีสตินี่น่าจะจำนวนน้อยมาก

และอย่าให้เดือดร้อน อย่าให้กระทบค่าใช้จ่ายในในครอบครัว
แล้วก็ให้ตระหนักนะคะว่าที่จริงแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยแพ้

การถูกหวยเนี่ยมัน เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอะมันค่อนข้างยาก
อาจจะถูกก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ถูก
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เล่นและอย่าให้ให้กระทบกับปัญหาทางการเงินของตัวเอง